ใครพักวันนี้ไม่พักแน่นอนสำหรับเต้ายอง
โด่งดังแน่นอนสำหรับคนนี้นะคะเต้ายองแล้วที่สำคัญ
ถึงจะฟ้าฝนมาแต่นี่งานก็แน่นเหมือนกัน
ก็ไม่ว่างวันหนึ่งเนี่ยสองสามงานต้องมี
อันนี้อย่างน้อยนะเออค่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
ดูคุณผู้ชมซูมเอาก็แล้วกันนะคะนี่คือตารางงานของเต้ายองค่ะ
แล้วก็วงระเบียบวาธศิลป์เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เดี๋ยวเอาเวลาไหนพักก่อน
คุณผู้ชมเมื่อกี้ว่าตัวเล็กแล้วอันนี้ตัวเล็กยิ่งกว่าอีก
มาเป็นกระดาษหน้า เอ สี่ นะคะมีแทบจะทุกวัน
แทบจะทุกที่ที่ต้องขึ้นเวทีค่ะบนเวทีมิสแกนก็ไปมานะคะ
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐได้เจอเต้ายองในงานประกาศรางวัล
พิคเนสวนที่มีทีมผู้ประกาศข่าวเรานี่แหละค่ะ
หน้าใสกิ๊กเลยคุณผู้ชมค่ะ
เต้ายองบอกว่ามีงานทุกวันเลยครับพี่
แต่ตอนนี้อุปสรรคใหญ่ก็คือเรื่องฟ้าฝนค่ะ

แต่ก็ยังไงเต้ายองนะก็สู้ตาย
พร้อมไปเต้นเด้งสร้างสีสันให้แม่นั้นมีความสุขนะจ๊ะ
แล้วก็ทิ้งท้ายค่ะยังขออ้อนแม่ละกัน
อ้อนแฟนคลับด้วยอ้อนบันเทิงไทยรัฐด้วย
ให้ติดตามผลงานของหนุ่มน้อยตาดำคนนี้ด้วยนะคะ
ไปสัมภาษณ์แล้วกันเนาะไปฟังสัมภาษณ์กันค่ะ

ก็ ก็หลายอยู่

ก็ลุ้นไปไปทุกที่ก็ลุ้นทุกที่ครับว่าฝนจะตกไหม
แต่เมื่อคืนก็มีแบบปล่อยๆมา แต่ก็ไม่ตก
แม่ถามว่าเหนื่อยไหมเห็นเต้ายองงานทุกวันเลย

ผมก็ฝากแฟนๆไทยรัฐนะครับผมแล้วก็แม่
แม่พี่ของเต้าด้วยนะครับผม
ก็ฝากผลงานทุกๆผลงานที่ ออกผ่านสื่อไปนะครับผมยังไงก็ฝาก เด็กน้อย ตา เบลเบลด้วย นะครับ โอ้น่ารักไหมล่ะคน
อยู่ข้างหลังไม่ต้องสงสัยนะคะนั่นพ่อเอ๊ะนะคะ หัวหน้าวงเวลาแบบลูกชายเขาไปออกที่ไหนเนี่ยเขาก็จะมีการไลฟ์สดให้แฟนๆได้ดูด้วยแบบนี้นะคะ เออวันนั้นเราไป
กับน้องเต้ายองเราก็ขออนุญาตแม่เหมือนกัน

คุณเชอรี่บันเทิงไทยรัฐเราก็ขอแนะนำตัวจากแม่แล้วกันเนาะ
คลับนะคะโอ้น่ารักดี